อีกหนึ่งคู่แล้วกันแต่อันนี้กลายเป็นคู่ร้างแบบแน่นอนแบบถาวรไปแล้วนะคะ
เพราะว่าฝ่ายชายนั้นออกมายืนยันทางฝ่ายคุณหนุ่มสอนรามว่าเลิกกับคุณนิโคแล้ว
ทางฝั่งคุณนิโคค่ะตอนนี้ล่าสุดนะคะคุณผู้ชม
ก็ออกงานแล้วค่ะแล้วก็ออกมาเปิดใจกับพี่สื่อมวลชนนะ
ไปดูซิว่าจะตอบคำถามตรงกับคุณสอนรามหรือเปล่าค่ะ
ความเข้าใจของกี้คือถอยกันคนละก้าว
เพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันร้อนทั้งคู่
กี้ก็อารมณ์แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงเขาก็เขาก็อะไรอย่างนี้

มันแล้วแต่ใครจะตีความหมายแบบไหนนะคะ
คือ คุณหนุ่มก็ จะตีความหมายเป็นอย่างนั้นก็ได้
ที่ว่าไม่ได้เจอกันเลยคุยก็ไม่ได้คุย
บางทีก็ติดต่อไม่ได้งานกี้ก็แบบช่วงนั้นก็เริ่มมีงานเยอะ
ก็ คือไม่ค่อยได้คุยแล้วคุยแล้วมันก็เหมือนกับ
นะคะก็สังเกตค่ะจากบทสัมภาษณ์นะคะ
ช่วงเวลาอาจจะทำลายไม่ตรงกันนิดนึง
คุณสอนรามบอกว่านะคะเลิกกันไปแล้วตอนเดือนมีนาคม
แต่ในส่วนของคุณนิโคเองในความรู้สึกของฝ่ายหญิง
เหมือนว่าฉันเนี่ยยังเพิ่งเลิกกับเธอเมื่อเดือนที่แล้ว
คือเดือนพฤษภานั่นเองนะมีไทม์ไลน์ไม่ตรงกันนิดหน่อย
แต่คุณกี้ก็ยืนยันนะคะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ไม่ได้จะโจมตีฝ่ายชายหรือว่าโจมตีฝ่ายใดที่บอกว่า
ไม่ได้ไทม์ไลน์ไม่ได้ตรงกันนั่นเองนะคะ

เลิกกันก็เพราะว่าเหตุผลส่วนตัวพยายามแล้วพยายามที่สุดแล้ว
แต่ว่าไปด้วยกันไม่ได้จริงนะคะ

หลายคนพุ่งประเด็นไปที่คุณหนุ่มสอนราม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาว่าคุณหนุ่มสอนรามเนี่ย

อดีตนางงามคนนึงนะคะคุณผู้ชมแล้ว

คุณนิโคเองเนี่ยบอกว่าตอนนั้น
ยังไม่ได้เลิกความเข้าใจของคุณนิโคเข้าใจว่ายังไม่ได้เลิก
แต่ความเข้าใจของคุณสอนรามเองเข้าใจว่าเลิกแล้ว
มันก็เกิดจากความไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ
เอาล่ะส่งกำลังใจก้อนโตเลยละกันนะคะ
ใช่แล้วกำลังใจที่ดีที่สุดของคุณนิโคตอนนี้คือน้องทิกเกอร์นั่นเองนะคะ